คุณผู้ชมเรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้ค่ะที่เราเล่าไปเมื่อวานว่ามีในตุ๊อายุสามสิบแปดที่สุราษฎร์ธานีนะคะในตุ๊เนี่ยคลุ้มคลั่งจากยาเสพติด
ครับ คนในครอบครัวแจ้งผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจสภ.พระแสงให้รับตัวไปแล้วก็ไปคุมขังเอาไว้ในห้องขัง
ถูกจับสิบสี่พอไปอยู่ในห้องขังของโรงพักตายตายวันที่สิบหกตุลาคม อืม
ก่อนหน้านี้คือคนในครอบครัวบอกว่าขอดูกล้องวงจรปิดจากตำรวจขอดูเท่าไหร่ตำรวจบอกว่าไม่มีไม่ให้ดู
ครับ นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะนายถนัดจิตโนวัฒน์หรือในตู้อายุสามสิบแปด
ก็เลยเนี่ยเขาก็โพสต์เฟซบุ๊กแล้วก็เป็นข่าวล่าสุดวันนี้
ตำรวจให้ดูแล้วบอกอะมาดู
แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมให้ดูได้แต่ช่วงเวลาที่มันเกิดเรื่องบันทึกภาพเอาไว้ไม่ได้
มันไม่มีภาพอะจริงนี่ญาติไปกันเป็นสิบเลยนะคะ
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่สพพระแสง
แต่ปัญหาคือกล้องวงจรปิดบันทึกภาพถึงแค่สิบห้าตุลาคมสองทุ่ม
หลังจากนั้นไม่มีภาพอะไรเลย
คือกล้องวงจรปิดบันทึกไม่ได้
คือผู้เสียชีวิตเขาตายวันที่สิบหกตุลาคม
แต่ทำไมกล้องวงจรปิดมันบันทึกได้แค่สองทุ่มสิบห้าตุลาคม
แล้วช่วงตรงกลางมันบันทึกไม่ได้
มีภาพอีกทีคือเช้าสิบเจ็ดตุลาคมแล้วอะ
ญาติของผู้เสียชีวิตเขาเลยงงว่าอ้าว
ให้ดูแต่ช่วงจังหวะที่มันเป็นช่วงสำคัญ
มันไม่มีภาพได้ยังไงมันหายไปแค่ช่วงเดียว

ทำอะไรได้ไม่เป็นไรไม่มีใครเห็น ไม่มี แล้วสรุปว่ากล้องตัวที่ว่าส่องไปที่ห้องขังนี่มันดูไม่ได้ใช่ไหม
โรงพักพระแสงนี้เป็นโรงพักที่ใหญ่นะครับ
ของอำเภอพระแสงจังหวัดสุราธานี

เชิญญาติให้มาดูกล้องนัดมาเรียบร้อย
มาถึงกล้องไม่มีอะไรเลยครับ

แต่มันก็ไม่ได้บันทึกในวันที่วันที่ว่า

มันมีกล้องอีกตัวหนึ่งที่ว่าส่องไปทาง

เขาชี้แจงว่ากล้องสิบกว่าปีแล้ว

มาเป็นวันหลังอีกมาบันทึกได้วันหลังอีก

น้องเสียทั้งคนนะครับไม่ใช่หมา
ที่จะตายข้างถนนและไม่มีญาติมีพี่น้อง อืม คือทางตำรวจสภ.แม่ พระแสงบอกกับญาติของผู้เสียชีวิตว่ากล้องมันเก่าแล้วกล้องมันเสียก็เลยบันทึกภาพไม่ได้แต่เขาก็เลยสงสัยว่าอ้าวทำไมบันทึกภาพไม่ได้แค่ช่วงเวลาสำคัญอะช่วง ที่เขาตายอะ เออช่วงก่อนหน้ามีภาพ ช่วงหลังมัน มัน เสียอะไรช่วงนี้ใช่ไหม อืม
จากนั้นมีภาพแต่ว่าช่วงเวลาสำคัญทำไมไม่มีภาพเดี๋ยวเราค่อยๆตามเรื่องนี้ให้นะคะเราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตรทีมข่าวของเราไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะญาติจัดงานศพที่บ้านค่ะ

คุณแม่สมจิตให้ข้อมูลทางน้ำตาล
เลยนะคะบอกว่าสิบสี่ตุลาคม

มาควบคุมตัวในตู้

ศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด

แต่เช้าวันที่สิบหกตุลาคมได้รับแจ้งว่า

สพพระแสงแม่เลยงงว่า

พอรู้ข่าวก็รีบไปดูศพลูก
ศพลูกไม่มีบาดแผลอะไรนะคะ
ก็เลยอยากดูกล้องวงจรปิด

ขอ
ดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังหน่อย

จะเรียกร้องความช่วยเหลือหรือไม่
ร้อยเวรทำไมไม่อยู่

เขาบอกว่าเขาจะส่งไปเลย

อยู่ที่บำบัด มีอะไร อ่า
ผมพาตำรวจมาพา
นจิต ไปรักษากองบินเจ็ดสิบเอ็ด อ้าวคือไปบำบัด
ไม่ได้บอกว่าพาไปสพพระแสง คนที่พูดกับพี่คือใคร
ผู้ใหญ่บ้านพ่อพี่ถามว่าไหนน้องเขาบอกว่าอยู่ในรถแล้ว
นี่นะคะทีนี้ค่ะภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ
บอกว่าในเพจของทางตำรวจสพพระแสงอะ
โพสต์บอกว่าภรรยาเป็นคนแจ้งให้ควบคุมตัวสามีไปโรงพัก
เพราะว่าเมายาอารวาสที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปนะคะ
วันนี้เราไปคุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตอีกรอบหนึ่งเธอบอกว่า
วันที่เกิดเรื่องเธอไม่อยู่บ้านสักหน่อย
ตำรวจชี้แจงในเฟซบุ๊คแบบนั้นคนก็เข้าใจผิด
หาว่าเธอแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวสามีเธอบอกว่าก่อนหน้านี้
ผู้ใหญ่บ้านถามว่าจะเอาสามีไปบำบัดไหมเพราะว่าชาวบ้านก็ร้องเรียนจริง
สามีเธอเสียงดังรบกวนชาวบ้านตอนนั้นเธอยังไม่ได้ตอบ
จะมาบอกว่าเธอแจ้งตำรวจให้มาควบคุมตัวสามีไป
มันคงจะไม่ถูกต้องนักที่จะไปบอกแบบนั้น ทีมข่าวก็เจอผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละเป็นคนที่ประสานกับตำรวจสภ.พระแสงให้นำตัวผู้เสียชีวิตไปบำบัด
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็เพื่อนบ้านร้องเรียนมาจริงว่าในตู้โวยวายเสียงดัง
ถือมีดพระออกไปโวยวายตามถนนในหมู่บ้าน
ยืนยันว่าวันนั้นน่ะบอกญาติของในตู้ไปแล้วว่าตำรวจจะพาไปบำบัด
แต่ต้องไปโรงพักก่อน

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าบอกไปแล้วว่าต้องไปโรงพักก่อน
แต่ญาติอาจจะลืมไปหรือยังไงไม่เข้าใจ
ก็เลยบอกว่าเอ๊ะทำไมอยู่ดีไปที่โรงพัก ครับ

แต่มันมีอีกคนนึงนะคะตำรวจนำตัวไปโรงพัก

นี้ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วยืนยันว่าตัวเขากับในตู้อะ
โดนจับไปพร้อมกันตอนที่ถูกขังอยู่ในโรงพัก
อยู่ในห้องขังเนี่ยเจ้าหน้าที่แยกเข้าไปอีกห้องหนึ่ง

คืนนั้นได้ยินเสียงอาเจียนของในตู้
ก่อนที่ในตู้จะเสียชีวิตค่ะ
ผลการชนะสูตรเบื้องต้น
ในตู้เนี่ยมีเลือดออกในกระเพาะอาหาร
เนื่องจากเยื่อบุกระเพาะบาง
ในตู้เป็นโรคกรดไหลย้อนอาจจะเป็นสาเหตุการเสียชีวิต
ตามร่างกายไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายอะไร

คือเมื่อวานนี้เราเล่าไปว่าตำรวจบอกว่าในตู้เนี่ย
ไม่ยอมกินข้าวแล้วตอนที่ไปที่โรงพักคือเมาอารวาสใช่ไหมคะ
ไม่ยอมกินข้าวและขอแค่น้ำอัดลมกินน้ำอัดลมเข้าไป
แล้วก็อาเจียนแล้วนอนหลับไปแล้วตื่นมาคือเสียชีวิตเลย

คือญาติเขาก็คงอยากจะเห็นกล้องให้สบายใจใช่ไหม
ยังไงเผื่อตำรวจอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมนะคะ
เรื่องของภาพของกล้องวงจรปิดที่มันหายไปบางช่วงบางตอน อืม